โครงการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์แล้วนะครับ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีครับ
ก็ยอมรับว่าเป็นห่วงพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับ
หลังจากที่ถูกกดดันให้รับผิดชอบแล้วก็ย้ำนะครับว่า
ต้องเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้มีโอกาสชี้แจงอย่างเต็มที่ครับ

และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ยอมรับนะครับว่าส่วนตัวเป็นห่วงพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ถูกกระแสกดดันให้แสดงความรับผิดชอบ
โครงการอุทยานราชพักษ์เพราะว่าเป็นรุ่นน้องทำงานด้วยกันมา
แต่ว่าถ้าผลตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงออกมา
และพบว่าใครกระทำผิดก็ต้องรับผิด
ขณะเดียวกันในส่วนลึกเชื่อว่าโครงการนี้ไม่มีการทุจริต
ส่วนจะปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ก็ต้องรอผลการสอบสวนชัดเจนก่อน ส่วนตัวผมก็ต้องห่วงน้องผม แต่ในความรับผิดชอบผมก็ต้องทำอย่างที่ผมบอกไง เอาเอาระเบียบเอากติกาทุกคนรู้อยู่แล้ว คือผมโตด้วยกันมานะแต่จะผิดจะถูกถ้าผิดก็ต้อง
อมรับ ถ้าไม่ผิดก็โอเคก็ทำงานไป มันมีส่วนหนึ่งที่มันผิด ผิดโดยคนไม่กี่คนน่ะ
แล้วส่วนนี้คิดว่ามันจะอยู่ในนี้เหรอ?
ตรวจไงมันก็ไม่เจอเพราะคนขี้โกงไง
มันก็ต้องสองคนต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว

เมื่อวานนี้ได้เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับโครงการจัดสร้างอุทยาราชพักษ์มาพูดคุยแล้ว
ยืนยันว่ารัฐบาลจะให้โอกาสทุกฝ่ายชี้แจง
และต่อสู้กันไปตามกลไกที่มีอยู่
และไม่ต้องการให้เอาปัญหาทุกอย่างมาปนกัน

ขณะที่พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ยอมรับนะครับว่า
ทัพได้ส่งตัวแทนเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนตำรวจสอบสวนกลาง
ให้สอบสวนกรณีโครงการก่อสร้างอุทยาราชพักษ์แล้ว
แต่ยังอยู่ในขั้นตอนของการประสานข้อมูล

เพราะว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางต้องรอแนวทางที่ชัดเจน
จากผู้บังคับบัญชาว่าจะดำเนินการอย่างไร
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

หรือว่าอาจจะตั้งคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยตรง
ซึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกับคดีสำคัญที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ
ขณะที่แก่นำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านผลิตการแห่งชาติ
หรือว่านปชนำโดยนายวิรการมุสิกพงศ์
นางธิดาถาวรเศษและนายแพทย์เหวงโตจิราการ
ก็ได้เข้าไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ทหารหยุดคุกคามสิทธิเสรีภาพของผู้เห็นต่าง
นายวิรการกล่าวว่าการคุกคามนายนัทวุฒิเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
เชื่อว่านายกรัฐมนตรีไม่ใช่ผู้สั่งการแต่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา

ขอให้พลเอกประยุทธ์เรียกผู้ใต้บังคับบัญชาชุดดังกล่าวไปสอบสวน
เพื่อให้เห็นว่าประเทศยังคำนึงถึงหลักนิติรัฐและหลักสิทธิมนุษยชน
ถ้าไม่ทำตามกฎหมายก็ไม่ต้องพูดถึงความเป็นธรรม
ส่วนจะเรียกร้องต่อองค์กรสิทธิ์ทั้งในและนอกประเทศหรือไม่อยู่ระหว่างการหารือ
คุณผู้ชมสามารถฟังเสียงนายกรัฐมนตรีแบบเต็ม
ในกรณีโครงการอุทยานราชภัฏได้ในแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ